มาถึงเรื่องของการแกะสลักพระพุทธรูปหินทรายกันบ้างดีกว่า

จะมีพระพุทธรูปแกะสลักหินทรายแทบทุกวัดเลยนะครับ
ก็ถือว่าเป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดพยาวเขาด้วยนะครับ
แต่ว่าเขาบอกว่าการแกะแบบของแท้เนี่ย
เหลือน้อยลงทุกทีทุกที
งานช่างฝีมือชั้นสูงเหลือน้อยลงทุกทีทุกทีนะครับ
ตอนนี้ก็เลยต้องมีการถ่ายทอดงานฝีมือนี้
ให้แก่รุ่นลูกรุ่นหลานกันบ้างนะครับ
โดยคุณอาสิงคำสมเครืออายุ ห้าสิบเจ็ด ปี
ชาวบ้านสรรป่าบงเป็นช่างแกะสลักหิน

ทอดกันมาเป็นรุ่นที่สามกว่าห้าร้อยปี
จากบรรพบุรุษแล้วนะคุณ ใช่ฮะสืบทอดกันมาเป็นรุ่นๆนะครับรุ่น ห้าร้อย ปี
โอ้โหเป็นคุณทวดเนอะเกินเกินคุณทวดอีก

จนเป็นสัญลักษณ์และเอกลักษณ์ของอาณาจักรผู้กามยาว
หรือว่าเมืองพยาวมาตั้งแต่โบราณนะครับ
ปัจจุบันจะมีพระพุทธรูปหินทรายที่ประดิษฐานตามวัดต่างในจังหวัดพยาว
ก็เป็นช่างล้านนาเมืองพยาวที่แกะไว้ในอดีตแทบทั้งสิ้น
จนเป็นพระพุทธรูปที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว
บ่งบอกว่าเป็นพระที่ทำจากช่างล้านนาเมืองพยาวของแท้นะครับ
โดยคุณอาสิงคำบอกว่าขณะนี้กำลังถ่ายทอดความรู้
ให้แก่นายวัฒธิกรสมเครืออายุ ยี่สิบแปด ปีเป็นใครล่ะแม่

ทายาทสายเลือดแท้เลยคือลูกชาย

สืบทอดฝีมือการแกะสลักหินไว้ให้คงอยู่กับทางจังหวัดพยาว
การทำพระพุทธรูปหินทรายนั้นต้องไปซื้อหินทรายตามชาวบ้านนะ
ที่มีแหล่งหินในเขตเมืองพยาวนี่แหละครับ
ก็นำมาเป็นก้อนใหญ่เพื่อเตรียมแกะเป็นพระพุทธรูปขนาดต่าง
ราคาแตกต่างกันออกไปแล้วแต่รายละเอียดของผลงานนะคุณ

เช่นขนาดหน้าตักหนึ่งเมตร ตกราคาองค์ละ สามถึงสี่หมื่น บาท
หากขนาดเล็กลงนะครับก็จะประมาณ สี่ถึงห้าพัน บาทนะครับ
แต่ละชิ้นงานขึ้นกับความยากง่าย
บางชิ้นนะคุณทำเจ็ดวันก็เสร็จ
แต่บางชิ้นนะคุณทำ สองถึงสาม เดือนถึงจะสำเร็จนะครับ
ต้องใช้ความพยายามและความอดทนจริงนะครับ
แล้วก็การแกะสลักบนหินทรายคุณ

ค่อยแกะตามแบบที่อาจจะวาดบนกระดาษ
หรือว่าตามจินตนาการตามฝีมือของท่าน
แล้วพอช่วงทำนี่คือทำออกมาจากจินตนาการ ใช่
และคุณตอกลิ่มลงไปลึกเกินไป

ดังนั้นฝีมือล้วนฝีมือแท้เลยนะครับ
อาสิงคำบอกว่าที่นี่ถือเป็นสถานที่แกะสลักพระที่ใหญ่
แล้วก็ทำมานานน่าจะมีเพียงแห่งเดียวในจังหวัดพยาว
ที่สืบทอดกันมาแต่โบราณจนถึงปัจจุบัน
พยายามสืบต่อให้ลูกหลานคุณดู

กว่าจะขึ้นรูปออกมาเป็นแบบนี้ได้คือฝีมือล้วนนะครับ

ใครสนใจนะน่าไปสืบทอดนะครับ